ร้องได้ให้ล้าน ชะเอมร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
เพลงเพลงนี้เป็นเพลงกับเท้าย่าโมเพลง

มาคือถ้าเอ็มจำไม่ผิดเอ็มร้องเพลงนี้

ลับไปทวนแล้วได้ทวนเพลงนี้ด้วยไหมคะ ได้ทวนค่ะ
พยายามทวน ใช่เพลงที่เราไม่ค่อยได้ร้องเพราะแค่ฟังอย่างเดียวมันไม่พอ เพลงที่เราไม่ค่อยได้ร้อง
ใจสั่นรัวเลยไหมตอนแบบ ใช่ไหมคะ ทุกคนน่ะทุกคน ทุกคนจะพูดแบบเวลาขึ้นมาแล้วใจจะสั่นรัว อุ้ยรัวเลยค่ะ เป็นคนเก็บอารมณ์
จนแบบบางทีแบบตื่นเต้นมากเลยจริงอย่างที่เขาว่าไหมคะ ใช่ค่ะเรานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
คือเราก็ตื่นเต้นเวลาเราเชียร์เพื่อนที่มาข้างบนแล้ว

ใช่ว่าคนที่มายืนอยู่ตรงนี้รู้สึกยังไง

กราบเท้าย่าโมนะครับคุณสุนารีราชศรีมานะครับ

ซึ่งได้รับรางวัลกึ่งสัตวรรษเพลงลูกทุ่งไทย
และเพลงนี้เป็นเหมือนเพลงเปิดตัวให้กับ
คุณสุนารีราชศรีมาเลย

ศิลปินส่วนใหญ่ก็ชอบเอาเพลงนี้ไปร้องเปิด
แล้วก็เป็นความหมายที่ดีของคุณเฉเอมนะครับ
ที่เอาเพลงนี้ได้เพลงนี้เป็นเพลงแรก และร้อง สำเร็จนะ ฮะ จบลงที่เพลงนี้นะฮะและเวลาของรายการเราก็หมดลงพอดี กลับ มาพบกับความสนุกสนานแบบนี้ ได้ใหม่นะครับทุกวัน เปิด วง อือ หือ กินยันขวดค่ะ
และวันอาทิตย์นะครับทางไทยรัฐทีวี

ก็แวะไปได้ที่เฟซบุ๊คแฟนเพจนะฮะ

แล้วก็เดี๋ยวตอบกันสดตรงนั้นเลยวันออนแอร์นะจ๊ะ

สวัสดีครับ

พอแล้วล่ะยิ่งพูดเยอะยิ่งดูด้อยค่า
รางวัลนางงามมิตรภาพได้แก่

หมายเลขหนึ่งคุณจะเอมครับ
ถ้าเป็นเป๊กแล้วบอกอ้าว

ออกอัลบั้มออกซิงเกิลอะไรแบบนี้

แฟนต้ายมทูตอะไรไปก็ไป เขียนติดฟ้า